อีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นเทรนด์ฮอตอย่างที่บอกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เกียร์อาไม่ พอใจกันบนท้องถนนถอยชน ถอยอืม
นะคะคราวนี้เนี่ยเป็นสองแถวถอยชนแท็กซี่ค่ะ
นี่ค่ะทะเลาะกันอยู่นะคะทะเลาะอยู่บนถนน
คุณผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ วิ่งขึ้นไปขึ้นรถ นี่ อุ้ย โอ้โห
ถอยมาแรงเลยอะ เหมือนจะขึ้นรถแล้วจบไม่จบ
ขึ้นมาแล้วก็ถอยปั้งเลยนะคะ ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
สองแถวเกียร์อา คนก็เข้ามาตำหนิเยอะเลยค่ะ
บอกว่าคนขับรถสมัยนี้ชอบใช้ความรุนแรงบนท้องถนน
จนกลายเป็นค่านิยมเลียนแบบ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ติดต่อไปยังผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เล่าว่าขณะนั่งแท็กซี่ไปทำธุระเมื่อวานเวลาประมาณ สิบ โมง
เห็นรถสองแถวขับปาดหน้ารถแท็กซี่ใกล้ทางเข้าหน้าสำนักงานเขตจตุจักรก่อน
ที่ทั้งสองคันเนี่ยจะจอดหลบข้างทางลงมาเจรจากัน หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
สอบถามไปยังตำรวจนครบาลวิภาวดีก็แจ้งว่าคู่กรณีเนี่ยได้มาแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตำรวจได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถสองแถวปรากฏว่าไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด
ก็เลยเปรียบเทียบตามกฎหมายจราจรไป
โดยส่วนรถที่เสียหายนี่นะคะ
ก็ได้ให้ประกันของทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันค่ะ
เราเคยได้ยินแต่คำพูดที่เขาบอกว่า

อยากจะให้เป็นเทรนด์ที่ทำกันเลย
เดี๋ยวนี้เอะอะพอโมโหก็ถอยชนอย่างนี้เหรอ คือ
แต่ไม่ต่อให้ไม่ถอยหรือเดินหน้าหรืออะไรก็ตาม